ตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะที่เราเล่าข่าวกันไปก่อนหน้านี้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปใช้รูปของผู้หญิงคนอื่นที่หน้าตาสะสวยมาเป็นโปรไฟล์ใน Facebook แล้วก็คุยกับคนอื่นอ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกสาวผู้บัญชาการทหารบกอ้างตัวว่าตัวเองเป็นหม่อมราชวงศ์แล้วก็หลอกผู้เสียหายสูญเงินกันไปเป็นแสนเลย แล้วผู้เสียหายมีทั้งนักร้องมีทั้งนักกีฬาที่มีชื่อเสียง อืม
นะคะสุดท้ายถูกควบคุมตัวแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้ชื่อจริงก็คือนางสาววนิดาทองตุ้มหรือเฟียอายุยี่สิบหกปีค่ะ เธอใช้รูปของผู้หญิงคนอื่นที่เป็นสาวสวยเนี่ยนะคะ มาสวมรอย อ้างตัวว่าเป็นลูกสาวของบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก อ้างตัวว่าเป็นหม่อมราชวงศ์ก็ออกอุบายยืมเงินคนที่มาคุยด้วยอะค่ะตำรวจสน.วังทองหลาง

บอกว่าเธอทำคนเดียวไม่ได้มีผู้ร่วมขบวนการอะไรขอไปให้การในชั้นศาลจะ ไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์คุมตัวไปฝากขังและคัดค้านการประกันตัวนะคะ อืม ขณะที่หนึ่งในผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับก็คือนายจินดาวิริยะแสงจันทร์หรือว่าจิ
เลยนะครับ จินเดอร์วอยซ์บอกว่าโอนเงินให้ครั้งแรกเพื่อเป็นค่าซื้อของออนไลน์ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท
ตอนนั้นคิดว่าสาวเนี่ยลองใจก็โอนให้ครั้งที่สอง ขอสอง
บาทบอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องค่าเทอมของลูก
ครั้งที่สามยืมหกหมื่นบาทอ้างว่าต้องไปจ่ายดอกเบี้ย
ที่แม่เอาบ้านไปจำนองไว้เพราะว่าช่วงนั้นเธอมีปัญหาการเงิน
เนื่องจากเธอไปบอกเลิกการแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วพ่อไม่พอใจอะไรแบบนี้พ่อซึ่งเป็นพบทบ.
เสร็จหนึ่งเดือนเธอสูญเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
โดยไม่เคยเห็นหน้าจริงกันแม้แต่ครั้งเดียว

จากนี้ไปก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ในการที่จะจัดการกับผู้ต้องหา
และขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยตามล่าตัวคนผิด
จนเอามาลงโทษได้

ถ้าไม่มีตัวตนเสร็จคือมันมัน
คือการเอารูปมาใช้หรือการที่ แอบอ้าง
คือมันเป็นการหลอกลวงอยู่แล้วครับ
ก็เดี๋ยวให้ไปตาม
กระบวนการของเจ้าหน้าที่ดูแลอีกทีนึงนะครับ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องสอบประวัติย้อนหลังนะคะ
ของนางสาววนิดาผู้ต้องหาคนนี้

มีเฉพาะความผิดตามหมายจับของสนวังทองหลาง
และสอนอทุ่งสองห้องก็คือกรณีนี้แหละค่ะ

ใช้เฟซบุ๊คเป็นรูปโปรไฟล์คนอื่นแล้วก็หลอกเงินเนี่ยนะคะก็เป็นความผิดฐานช่อโกงแสดงตนเป็นคนอื่น
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผู้เสียหายเบื้องต้นณตอนนี้สองคนนะคะก็คือจินเดอะบอยซ์เสียเงินไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนอีกคนที่เราเล่าไปก็คือเป็นนักกีฬาชื่อดังนักสนุกเกอร์

อันนี้ถูกหลอกว่าจะแต่งงานด้วยนะฮะ